ก็มีคลิประทึกเหมือนกันเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
จะเห็นว่าเป็นเหตุปะทะคาบรมหลังจากนั้นมีการแทงกันจนบาดเจ็บนะฮะ
คือผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าเดินไปต่อว่า
ผู้หญิงอีกคนนึงซึ่งเป็นเจ้าของร้านยำบอกว่าทำไมร้านยำของเธอเนี่ย
เปิดเพลงเสียงดังจังไม่เกรงอกเกรงใจผู้หญิงกำลังทะเลาะกับผู้หญิงอยู่ดี
แล้วปรากฏว่ากลายเป็นเรื่องของฝ่ายชายเพราะฝ่ายชายซึ่งเป็นแฟนของทั้งคู่เนี่ย
ไม่พอใจและเกิดเหตุแทงกันฮะเอาไล่เรียงเหตุการณ์ให้ดูคลิปก่อน
คลิปแรกเนี่ยก็เป็นคลิปที่ผู้หญิงกำลังด่ากับผู้หญิงอยู่นะฮะ
เดี๋ยวเขามาคุยนะ คุยอ่า คุย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะ ขอโทษนะทำก่อนที่คนอื่นทำอย่าร้อนตัว อันนั้นก็ ไม่ เสียงดังยังไงคะนานๆทีค่ะ เหมือนเออ แล้วหนูก็ จะบอกเขาว่าพี่เปิดเพลง วัน นี้ตี หา หาเบิ้งขึ้นมาแป๊บนึงแม่ไม่เมื่อคืนก็ เสียงดังค่ะ ไม่เกี่ยว
คุณนะคะเสียงดังอยู่ฝั่งนู้น คุณอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณทำคนอื่นเขาไม่รู้กันนะ ไม่เข้าใจ โอ้โห ดูอยู่แล้วค่ะกล้องค่ะ ค่ะดู คุณเปิดทุกวันเลยค่ะ
ช่วงแรกต่างฝ่ายต่างเถียงกันอยู่นะฮะ
ผู้หญิงใส่เสื้อเอี๊ยมสีม่วงคือเจ้าของร้านขายเสื้อผ้ามาต่อว่า
ผู้หญิงซึ่งเป็นเจ้าของร้านยำลูกศรสีแดงตรงนี้นะฮะ
แล้วทีนี้ก็เถียงกันไปเถียงกันมาใครเปิดเสียงดังฝ่ายคุณก็เปิดเสียงดังโต้เถียงกันนะฮะ
แล้วก็มีผู้ชายที่ถอดเสื้อคนนี้นะฮะก็เป็นสามีของผู้หญิงฝั่งร้านขายยำ
ตอนแรกก็ออกมาเหมือนดูนะแล้วก็เดินเดินกลับเข้าไปที่ร้านเนี่ยนะครับ
เพราะว่าฝ่ายแฟนสาวก็บอกว่าพี่ไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
เป็นเรื่องของเขาเคลียร์กันเองผู้หญิงกับผู้หญิงก่อน
สักพักหนึ่งคุณมีผู้ชายเสื้อสีเหลือง
ซึ่งเป็นแฟนของผู้หญิงที่ใส่เอี๊ยมสีม่วง
ก็คือฝั่งร้านขายเสื้อผ้าเนี่ยเริ่มเดินมาเดี๋ยวดูนะ
เดี๋ยวจะมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมา แล้วจากนั้นผู้ชายเนี่ยก็เริ่มโมโหนะครับ
มีไหมขอดูคลิปที่เป็นผู้ชายเสื้อสีเหลืองเดินมาหน่อย
นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งผู้ชายเริ่มมาแล้วฮะ

งั้นผู้ชายผู้ชายมาชกกันตัวต่อตัวมา

ท้าให้ผู้ชายฝั่งร้านยำออกมาชกกันตัวต่อตัว

จากจุดเริ่มต้นของการปะทะคารมกันของฝ่ายหญิงกับฝ่ายหญิง
กลายเป็นว่าผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้ซ่อนมีดไว้ข้างหลัง

มาแทงจนผู้ชายที่ถอดเสื้อในร้านเนี่ยนะฮะถูกแทงบาดเจ็บนะครับ
ส่วนผู้หญิงที่อยู่ในร้านซึ่งเป็นเจ้าของร้านยำเนี่ย

ตัวผู้ชายเสื้อสีเหลืองก็ถูกขวดทุบหัวเหมือนกัน
เลือดตกยางออกทุกฝ่ายนะคุณ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม
ภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านขายยำเนี่ยเห็นชัดเจนเลยนะฮะ
หลังเกิดเหตุตำรวจสพเมืองสมุทรปราการ
เข้าตรวจสอบนะครับเพราะตรงนี้เป็นห้องแถวติดกัน
อยู่ในซอยสินสมบูรณ์หรือว่าซอยโอ่ง

คนเจ็บเนี่ยสองเออสามนะฮะสามนายสามรายนะครับ
คนเป็นสามีภรรยากันเป็นเจ้าของร้านยำ
คนเจ็บซึ่งเป็นผู้ชายคือนายสิริชัยพรมสิริอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ถอดเสื้อและถูกแทงเลยฮะ
ถูกแทงเข้าที่หน้าอกซ้ายแล้วก็หน้าท้องรวมสองแผล
ส่วนผู้บาดเจ็บที่เป็นผู้หญิงคือนางสาวสุภาพรประนมอายุสี่สิบสองปี

ก็มีบาดแผลถูกฟันเข้าที่ต้นแขน
ทั้งคู่นั่งอยู่กับพื้นถนนหน้าร้านเลยด้วยอาการบาดเจ็บ

ส่วนคนก่อเหตุนี่คนที่ใส่เสื้อสีเหลืองถือมีดเข้าไปบุกแทงเขา
ก็คือนายไกรสอนสมรูปอายุ สามสิบเจ็ด ปีเป็นเจ้าของร้านเสื้อผ้าครับ
มีบาดแผลแตกที่ศีรษะเพราะว่าถูกขวดของฝั่งนั้นเขาทุบหัวเขาเหมือนกันนะฮะ
เลือดไหลอาบหน้านั่งอยู่ที่พื้นหน้าร้านเช่นเดียวกัน
ทีนี้สอบถามชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์นะฮะเล่าให้ฟังบอกขณะเดินผ่านหน้าร้านเนี่ย
เห็นแฟนสาวของนายไกรสอนก็คือเจ้าของร้านเสื้อผ้า
กำลังยืนต่อว่ากับนางสาวสุภาพรของร้านยำเขา

ก่อนที่นายไกรสอนผู้ชายเสื้อเหลืองเนี่ย

แล้วก็เข้าช่วยแฟนสาวท้าทายกันอยู่หน้าร้าน

จนกระทั่งเป็นเหตุการณ์ที่เห็นในภาพจากกล้องนี่แหละครับ
เจ้าหน้าที่เก็บพยานหลักฐานทั้งหมดในที่เกิดเหตุนะฮะ
ทำการอายัดตัวผู้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายเอาไว้
รอการสอบสวนและดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ
โอ้โหเหตุการณ์นี้รุนแรงเหมือนกันนะฮะ

เห็นกันมาเยอะแล้วนะไอ้เรื่องมาแทงกันทำร้ายกันแบบนี้